ดูเรื่องของชิดสายเบิร์นที่บอกว่ามีการขับรถมาปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของสองนักศึกษา
แล้วก็เอาปืนยิงนักศึกษาชายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค
แล้วก็ฉุดนักศึกษาหญิงไปไปข่มขืนกระทำชำราว
หลังจากที่ตำรวจออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะตามจับจะจับตายด้วย
ชิดกลัวตายก็มามอบตัวเนี่ยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจกาลสินก็คุมตัวนายชิดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งชี้จุดที่ข่มขืนกระทำชำราว
ชี้จุดที่ปล่อยให้นักศึกษาเนี่ยมุดลวดหนามวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
โดยชิดสายเบิร์นหรือว่านายทิศนุโถนารัฐ
ก็ถูกควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ที่รถกระบะรถกระบะเนี่ยเป็นกระบะแข็บหลัง
ที่มีการลงมือขืนใจนักศึกษาสาว
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้นายชิดชาวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
ซึ่งเป็นคนร้ายในคดีพยายามฆ่านักศึกษาชาย
แล้วก็ข่มขืนนักศึกษาหญิงของมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดกาลสิน
ก็เข้ามอบตัวช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ

เพราะว่ากลัวไงกลัวว่าจะโดนจับตาย
เนื่องจากผู้บังคับการตำรวจจังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะ

ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการยิงต่อสู้ระหว่างจับกลุ่มเนี่ย
โดนแน่นอนโดนจับตายแน่นอน
ซึ่งพอมามอบตัวแล้วเนี่ยนะคะ

แล้วก็พาตัวไปชี้จุดที่ประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งจุดที่เกิดเหตุบนถนนสายนนสำรานหนองน้อย
หน้าวัดอรัญญิกาวาสวัดบ้านหนองโพนสูง
ตำบลยอดแกงอำเภอนามนที่กาฬสินธุ์
ซึ่งเป็นทางเข้ามหาวิทยาลัย

คุณผู้ชมขับกระบะปาดหน้ามอเตอร์ไซค์
ชักปืนยิงนักศึกษาชายฉุดนักศึกษาหญิง
แล้วก็ขึ้นรถไปจอดข้างทาง
ระหว่างเส้นทางกาลสินไปสกลนคร
ก็มีการล่วงละเมิดทางเพศถึงสี่ครั้ง
หลังจากนั้นค่ะตรงนี้เลยคุณผู้ชม
ปล่อยตัวให้นักศึกษาหญิงหนี

แล้วเขาบอกว่าให้มุดลวดหนามหนี
ให้โอกาสนะนับหนึ่งถึงสิบต้องมุดหนีไปให้ได้
ซึ่งนักศึกษาหญิงก็หนีเอาชีวิตรอดนะคะ
รวมถึงมีการชี้จุดที่จอดรถทิ้งไว้
ที่บ้านในอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
แล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวในสวนยางพารา

หลังจากนั้นก็ทั้งดื่มสุราเสพยาบ้า

รวมถึงพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
รวมถึงตอนนี้กำลังจะแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อกล่าวหา
ก็คือชิงทรัพย์เพราะว่าผู้ก่อเหตุ
เอาเงินนักศึกษาไปไงอย่างที่บอกว่าเอาไป หนึ่งพัน ไปเติมน้ำมัน หกร้อย
ซึ่งก็มีการคุมตัวผู้ต้องหาไว้ที่สพนามน
จะส่งฝากขังศาลจังหวัดกาลสินวันนี้แล้วด้วยนะคะ